ที่ชนบุรีค่ะมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ที่ป้อมรอปภหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีชายชะกันห้าคน
คุณผู้ชมลองดูในภาพนะคะมารุมทำร้ายรอปภจนสลบเหมือด
เดี๋ยวคุณผู้ชมรอฟังเหตุผลของชายชะกันกลุ่มนี้ที่มาก่อเหตุ
ไม่แน่ใจว่าฟังขึ้นหรือเปล่ามีปืนด้วยนี่ค่ะ
มีคนนึงยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อข่มขู่สามนัดรปภตามลูกศรสีเขียวคือนิ่งไปแล้วอะ
โดนรุมทำร้ายจนนิ่งสลบไปแล้วนะคะกลุ่มผู้ก่อเหตุก็เดินหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ นี่หลังจากเกิดเหตุการณ์ตามภาพในกล้องวงจรปิดภาพนี้นะคะ
ครับ รอปภท่านนี้เนี่ยบอกว่าสาเหตุก็คือตัวรอปภไปยิงหนังสติ๊ก
หมาอ่าไม่ให้เข้ามาในหมู่บ้านแต่ก้อนหินมันลอยไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
รถเข็นหน้าหมู่บ้านห่างไปสามร้อยเมตรรอปภบอกว่าไม่รู้จริงจริง
ลูกหินมันกระเด็นไปโดนขอโทษแล้วนะพี่อุ๋ยไปขอโทษอีกฝ่ายหนึ่งแล้ว
บอกไม่ได้ตั้งใจจริงไม่ได้มีเจตนานะนึกว่าเรื่องมันจะจบแต่มันไม่จบค่ะ
พอตกดึกทางร้านก๋วยเตี๋ยวพาพวกมาอีกสี่คนรวมเป็นห้าคน
ไม่ได้ว่ากี่นัดด้วยซ้ำคือเบลอไปหมดเลย
ยืนยันว่าไม่ยอมนะคะจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
ว่าผมไปยิงเนี่ยถือก่อนมาถือก้อนหินขึ้นมา มาให้ผมดูมึงยิง มึงยิงร้านกูทำไมมึง มีอะไรนักหนาเป็นมีปัญหาอะไรกับกูนักหนา อ่าเชิงหาเรื่องผมครับท้าตีท้าต่อยผม แล้วอีกสักพักผมก็ขับรถกลับ หลังจากนั้น
มาที่ป้อมครับ แล้วก็ฉุดกระชากผมก็ ล้มลงไปก็เตะผมลงนั้น ตามตามคลิปเลยนะครับ แต่ว่ายิงปืนกี่นัดได้ยินเสียงปืนไหม ไม่แน่ใจครับ ตรงนี้ ผมตอนนั้นผมฟุบอยู่ครับชาเบลออยู่ครับ
ไม่รับคำขอเอ่อ ต้องไปคุยกันที่ศาลนะครับ
ผมก็ต้องสู้เพื่อดีให้ถึงที่สุดครับ
แต่คุณผู้ชมคะข้อมูลจากทางฝั่งคู่กรณี
ก็คือทางฝั่งเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว
เขาให้ข้อมูลอีกมุมหนึ่งเลย
เรื่องมันไม่เหมือนกันนะคะนายวัลลบบริสุทธิ์อายุยี่สิบเก้าปี
เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเขาบอกว่าเขาเคยทะเลาะกับรอปภคนนี้มาก่อน
เคยบอกว่าถ้าไม่ชอบหน้ากันก็ต่างคนต่างอยู่นะ

รับว่าทางฝั่งร้านก๋วยเตี๋ยวว่าทำรุนแรงเกินไปจริง
แต่ที่ทางฝั่งรอปภอ้างว่ายิงหนังสติ๊กไล่หมาแล้วลูกหินมันกระเด็นไปโดนร้านก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่เลยมันไม่ใช่เลยค่ะ
คนที่อยู่ในคลิปอันนี้คือลูกหินนะคะ
รอปภบอกว่ายิงไล่หมาแล้วมันไปโดนร้านก๋วยเตี๋ยวภาพซ้ายมือ
คือทางร้านก๋วยเตี๋ยวบอกว่าคนที่อยู่ในคลิปเป็นพี่ชายแล้วก็เป็นเพื่อนที่มาจากบางแสนไม่ได้นัดแนะกันมาก่อน
เจอเหตุการณ์พอดีส่วนปืนเป็นของเพื่อนก็พร้อมจะให้ปากคำกับตำรวจค่ะ
ลียร์แล้วรอบนึงเพราะว่าอยู่ใครอยู่มันแล้วก็จบกันไปเนาะก็ทำมาหากินผมก็อยาก แต่ทีนี้ผมเก็บร้านเสร็จครับผมผมก็ เดินไป ฉี่ทางนู้นเนาะ เขาก็ยิงมาใส่เราเลยทีนี้ครับ
ตอนนี้มันเกิดเป็นคดีแล้วเรา
ยอมรับความผิดที่เราเราทำผมยอมรับครับผมอันนี้ก็ว่ากันด้วย
สรุปที่มาก็ต่างกันต้นเหตุให้ข้อมูลคนละฝั่งกันเลยคนละมุมกันเลย
เดี๋ยวออกหมายเรียกให้ทางเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวมาให้ปากคำกับตำรวจ
เพราะว่าถ้าดูตามภาพในกล้องวงจรปิดยังไงมันก็เป็นความผิดตามกฎหมาย

เนี่ยมันเป็นการทำร้ายร่างกายแล้วไหนจะปืนอีกอะ
พกปืนไปอย่างนี้ค่ะไปยิงปืนขึ้นฟ้าอีกค่ะ
หลักฐานมันชัดถ้าดูตามภาพนี้นะคะ
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินการให้ตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
แต่เขาบอกเพื่อนเขาเพิ่งมาเจอพอดีไม่ได้ลุม
บังเอิญมาเจอพอดีแต่มาร่วมก่อเหตุด้วยไงพี่อุ๋ย